คุณผู้ชมฮะมาดูความคืบหน้าในคดีของคุณแตงโมกันบ้างดีกว่านะฮะ
คุณเมื่อวานมีข่าวลือมาทั้งวันเลยจริงนะว่า
ตำรวจเตรียมจะขอสารออกหมายจับแล้วก็บอกด้วย
บอกว่าผู้หญิงคนนึงจะโดนเรื่องของการให้การเท็จแล้วก็ประมาท
อีกคนนึงผู้ชายที่จะโดนก็คือโดนทำเรื่องของการทำลายหลักฐาน
แล้วก็บอกหมายจับจะออกมาวันนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่สามคนแซนกระติกจ๊อป
ไปให้ข้อมูลกับตำรวจภาคหนึ่งเมื่อวันอังคาร
ทีนี้วันนี้เนี่ยเมื่อตอนเที่ยงตรงเราโทรไปถาม
ทางพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เรื่องหมายจับท่านจะยืนยันเรื่องนี้ว่ายังไง

เมื่อวานแล้วก็ณวันนี้ด้วยยังไม่มีการออกหมายจับเพิ่มเติมนะครับ
ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนปากคำพยานอื่นเพิ่มเติมอยู่
ซึ่งในอนาคตเนี่ยจะมีหรือไม่เนี่ยก็คงต้องขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนครับ
แล้วความคืบหน้าของคดีคุณแตงโมอะค่ะ ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะท่านใกล้ที่จะ ก็ตอนนี้ตอนนี้เรารอรอผลการ พิสูจน์ ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์อย่างเป็นทางการ ซึ่งยังไม่ได้ส่งมาให้
ทางพนักงานสวนซึ่งซึ่งทาง สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าจะส่งให้ในเร็ววันนี้แต่ก็ยังไม่ได้กำหนดวัน
เนี่ยทางพนักงานสอบสวนเนี่ย เนี่ยค่ะได้ฟังไปแล้วนะคะ

ณเวลานี้ยังในอนาคตไม่รู้
แล้วก็เรื่องของการแถลงผลการชนะสูตรรอบสอง